คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
Best Eleven ป่ะมันมันพูดอย่างงี้ป่ะ Best Eleven ของผมอะ
เป็นวัยห้าสิบห้าขวบ ใช่เขาเกิดวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหกมิถุนายน ห้าสิบห้าแล้วเหรอ อืม
หนึ่งในกองหลัง ที่เหนียวแน่นที่สุด สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แล้วก็โอ ก็ผมว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในจักรวาลอะ อืมอ่านี่คือจากปกเลยนะ อ่าถูกต้อง
ลิสต์อีก สิบอันดับกองหลังที่เก่งที่สุดก็ต้องมีชื่อเขา เผลอที่หนึ่งสำหรับผมอะ
เป็น big name เป็น big name นะครับแล้วก็เมื่อถึงวัยที่เริ่มจะสนใจฟุตบอลครับอ่า ครับ
อ่าเมืองเดียวกัน อืม อืม เมืองเดียวกันใช้สนามร่วมกัน สนามฝึกซ้อมก็ไม่ไกลจากกัน
เออมันดึงตัวกันง่ายไหมแบบซ้อมๆอยู่ไปเฮ้ยมาเปล่า
จริงๆก็ก็ไม่ยากมาก สมัยยิ่งสมัยก่อนมันไม่ได้มันไม่ได้ยากมากด้วย อื เออเนอะ
แต่ก็พอพอตอนโตปุ๊บก็อีกทีมนึงอะไรมันก็มีหลายคนนะครับ
อ่าเออปีกมันก็ต้องยิงประตูเหมือนกัน
กลายเป็นแบ็คซ้ายซะ อืม กลายมาเป็นกองหลังก่อน
เขาเล่นมาหมดเลยแบ็คซ้ายเซ็นเตอร์แบ็คแบ็คขวา
อ่า อืม เขาเล่นหมดเลย ซึ่งจุดเนี้ยผมว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
ทำให้เวลาที่เขาได้เล่นทุกตำแหน่งของ เกมรับอะมันส่งผลเรื่องของการที่ทำให้เขาสามารถที่จะ รู้ว่าตำแหน่งไหนควรจะเล่นยังไง อืม อ่
โดยเฉพาะเอ่อทั้งสามตำแหน่งของเกมรับอะ อืม
ก็เล่นได้หมดซึ่งจริงอันนี้ผมว่ามีคนรู้และมีบางคนอาจจะไม่รู้
แต่ถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นก็คือเขาก็ฝึกเท้าซ้ายให้จนจนเล่นได้ดี
ใช่ใช่ ขวานะขวานะอย่าไปคิดว่าเล่นเกมนะคิดว่าเอ้ยเขาทำมาผิดหรือเปล่า
ในตอนตอนทีมโรงเรียนก็ต้องโยกไปและไอ้เนี่ยมันโดนบังคับให้ไปเล่นฝั่งซ้ายแล้วมันหัดขวา
อืมครับ มารินี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เหมือนกัน ใช่ครับเหมือนกัน มันไปเตะแบบทำทุกอย่างเท้าซ้ายหมดเลยจนมันถนัดซ้ายเลยอะแบบจนเออคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเลย
นะครับ มารินี่ก็ต้องฝึกตัวเองให้เล่นเท้าซ้ายให้ได้ครับ แล้วก็ ตอนถ้าผมจำไม่ผิดนะตำแหน่งที่มารินี่เล่นมากที่สุด
น่าจะเล่นระดับแค่ประมาณแบบ สองสามร้อยเกมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแต่จริง

แล้วเขาดูแข็งแกร่งไงใช่หมายความว่าเพราะแบ็คซ้ายมันอาจจะไม่ได้
แข็งแกร่งมากนักมันมันบุกมันอะไรด้วยแต่พอเป็นเซนเตอร์
มันมีความแบบสำคัญกับเกมมากกว่า จริงจริงอีกหนึ่งที่น่าสนใจที่ทำให้มารินี่เป็นกองหลังที่เก่งมาก
นั่นเป็นเพราะว่านักฟุตบอลสมัยก่อนไอ้พวกปีกขวาทั้งหลายอะมันคือตัวจี๊ดของวงการ
อ่าแล้วมาเจอ อ่า มันต้องเจอกับแบ็กซ้าย แล้วถ้าคุณเป็นแบ็กซ้ายที่เก่งอะ
คุณก็จะสามารถรับมือกับใครก็ได้บนโลกใบนี้อะ ถูก อ่า
เพราะว่าแบ็คซ้ายกับปีกขวามันต้องเจอกันตลอดทั้งเกม เพราะอ่าใช่เพราะ
ปีกขวาหมด ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเลยเป็นข้อได้เปรียบ อ่าปีกขวาปีกขวา

ก็คือ มันเป็นจุดอ่อนที่ต้องพยายามกลบจุดอ่อนให้ได้นะครับ
ซึ่ง มัลดินี่ก็สุดท้ายก็เป็นผู้เล่นที่เล่นสองเท้าได้ดี

ใช่ใช่ เอาจริงๆผมเองอะเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานนี้เองนะเมื่อแบบไม่ อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไม่นานแต่ว่าก็ไม่รู้เมื่อไม่กี่ปีเนี่ย
ว่าจริงมารินี่คือนักเตะเท้าขวา

จนช่วงหลังก็มีบรรดาเพจฟุตบอลหรือยูทูบเบอร์ต่าง
เขาจะพูดช่วยกันย้ำว่า เออ ก็จะพูดอ่า เคย
เขาเป็นนักเตะเท้าขวาซึ่งตลกดีตลกดีสำหรับผมก็

เพราะคนภาพจำว่าแบบเฮ้ยเล่นแบ็คซ้ายก็ต้องปีกซ้ายต้องเล่นเท้าซ้ายอะไรประมาณนี้
แต่นั่นแหละพวกนี้เขาเติบโตมากับการเล่นหลายตำแหน่ง
เขาก็เลยเล่นเหมือนเท้าขวามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูลองเจมอะลองเจมก็เท้าขวาแต่ก็เนียนตาอยู่นะ

แล้วเขาเล่นแบ็คซ้าย บ่อยกว่า

แบ็คขวานี่เล่นน้อยมากเล่นปีก
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้โรเบอร์สันอะ อ่า

แต่เขาเอาปีกขวา

ความความไว้วางใจแบบน้อยมาก
โมเรโน่น่าสงสารมากตอนนั้น
ประเดิมสนามในเกาโชเซดาเป็นนัดแรกในอาชีพก็คือตอนอายุสิบหกปี

ในหลายปีหลังจากนั้นครับเขาบอกว่าจริงตัวเขาไม่ได้เก่งกาด
ถึงขั้นที่ได้เล่นลีกสูงสุดตั้งแต่อายุน้อยหรอก
แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมันเป็นเรื่องของความบังเอิญ
โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คซ้ายพวกกองหลังพวกนี้มันเจ็บกันเยอะ
เขาเลยต้องดึงนักเตะเยาวชนขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่อย่างอย่างช่วยไม่ได้
ต้องได้รับความเจ็บปวด อืมนั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาถูกวิจารณ์ ว่าเป็นเด็กเส้น อืม อืม
จะเล่นคนละตำแหน่งนะแต่แบบเฮ้ยจะเก่งเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนพ่อเป็นแบบมีเวลโนนเหมือนพ่อหรือเปล่า
ก็คือมันก็คือแบบมันก็น่าเห็นใจอะเพราะว่าถูกถูกเอาไปเปรียบเทียบว่าแบบเฮ้ยพ่อเก่งขนาดนี้แล้วลูก จะจะจะเก่งเท่าพ่อหรือเปล่า อืม
ซึ่ง มันมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เอ้ยผมพูดผิดไม่ใช่ไม่ใช่กองกลางเล่นกองหลังเหมือนกัน เล่นกอง หลังเหมือนกันอ๋อเหรอ เออ
เขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เพราะว่าเรื่องฝีเท้าไม่ใช่เรื่องของเส้นสายไม่ใช่เรื่องชื่อไม่ใช่เรื่องของนามสกุล
ไม่ใช่เรื่องของความเป็นตำนานของพ่อขอให้ก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลไปนะครับ
เขาเล่นไปหมดเลยแบ็คขวาบ้างเซ็นเตอร์ฮาร์ฟบ้างแบ็คซ้ายบ้าง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นกองหลัง นะครับนอกเหนือจากการเตะทิ้งนะ
แต่วันนี้นี่มีคลาสสูงกว่านั้นไม่ต้องพูด ถึงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอืม
มีการสร้างสามทหารเสือดัช แล้วก็ครองความสำเร็จอยู่ยาวนานตลอดยุค เก้าสิบ เลย
มันไม่มีทีมไหนที่สามารถคว้าแชมป์ได้ติดต่อเลย นานถึงสิบเอ็ดปีนะ เออคือส่วนใหญ่จะเป็นแชมป์เปลี่ยนตลอดทุกๆปี อ๋อโอเค อืม
เขาเรียกว่าเป็นกิจลักษณะ
เมื่อก่อนใครจะใส่ตามตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ใครจะ

กองหน้าอาจจะตอนนั้นเราอาจจะใส่เบอร์สิบแต่ว่าเกมต่อไปเราไม่ได้ลงตัวจริง

ก็เป็นปีแรกแล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ
ตอนนี้แบบเขารีไทยเบอร์ไปยัง

อืม อ่า นะครับ

ไม่แปลก ใหญ่พอที่จะรีไทร์ได้
ยังไม่มีคนที่สามซึ่ง น่าจะยังไม่มีในเร็วนี้

มันอาจจะมีอีกคนนึงแต่ว่า คนนั้นเขาย้าย ออกจากทีมไปแล้ว
แล้วก็ในฤดูการหนึ่งเก้าเก้าห้าเก้าหกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฤดูการที่มีความวุ่นวายเหมือนกัน

แล้วก็น่าสนใจก็คือในปีเก้าห้าเก้า

ล้านปอนด์ในปีเก้าห้าเก้าหกเท่ากับสถิติโลกนะครับ

ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปีเก้าห้าด้วยมันปี ปีเก้าเจ็ดด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืมอืมอืม

ก็ทำผลงานได้ไม่ดีคุมทีมได้แค่สิบเอ็ดสัปดาห์ก็ถูกไล่ออก

สัปดาห์นี้คือแบบบางทีอาจจะแค่สิบเอ็ดเออ
ไม่ถึงด้วย อืมเพราะบางทีแบบมันมีติดทีมชาตินู่นนี่ นั่นใช่ไหม อ่า อืมอืมอืม
Retire ตอนตอนไหนก็คือปี เก้าเจ็ด เก้าแปด

ใช่ โอริโอเบียโฮปอะโมงนัดชิง
แล้วก็ในปีเก้าเจ็ดเก้าแปดก็ถือว่าเป็นปีที่สำคัญ

ฟรองก์เก้าแปด คิดดูอะคิดดูฟรองก์เก้าแปดอะซีดานเฮดบัตอะ ใช่ครับ

ครั้งแรก นะครับ ได้แชมป์แรก

อะย้อนกลับไปเฮดบัตรก็นานแล้ว

อีกนิดนึงเฮดบัตรจะครบยี่สิบปีแล้วนะ

ของเก้าแปดเนี่ยแบบ

อ่าอย่างพี่ยังเก้าสี่เอาของบอยบอยเก้าแปดใช่ใช่
ก็นานครับนานครับ

แล้วก็ได้อีกสี่ปีต่อมาเป็นฟุตบอลโลกสองพัน

ซึ่งครั้งนั้นเป็นการเล่นทีมชาติอิตาลีครั้งสุดท้ายของเมาดีนี่ด้วย

เป็นการบอกลาทีมชาติได้แบบ

เพราะอย่างที่ทราบกันก็คือทีมชาติเกาหลีใต้
สามารถเอาชนะทีมชาติอิตาลีจากอาจุงวาน

ซึ่งเป็น เป็นหนึ่งในเกม
ฟุตบอลโลกอัปยศแล้วกัน เออที่แบบมัน มันสร้างความเจ็บปวดให้กับ อิตาลีและ ก็สเปนด้วยในเวลา เดียวกัน นะครับ อืม อืม อืม
ทำให้การบอกลาทีมชาติของมอลดินี่ในฟุตบอลโลกสองพันสองก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็ มันควรจะไปได้ไกลกว่านี้
แต่ก็โอเคอย่างน้อยมารินี่ก็สามารถที่จะติดทีมชาติได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเกม

แต่ว่าในช่วงที่มาลดินี่ประกาศว่าเขาจะอำลาทีมชาติเนี่ยเขาก็โดนตำหนิอีกแล้วนะ เขา โดนตำหนิว่า แบบเฮ้ยคุณคุณอะไรมัน จะโดน
เลิกเล่นทีมชาติอิตาลีอะเพื่อที่จะแบบไปเล่นให้กับเอซีมิลานอย่างเดียวแล้วสิ
ซึ่งมันนี่บอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงเว้ยทุกครั้งผมเล่นอย่างเต็มที่กับทีมชาติอิตาลีเสมอ
คุณดูเอาสิ คือมันนี่ก็ตอบโต้ครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าตัวเขาก็รับใช้ทีมชาติมา๑๒๖เกมเนี่ยมันก็นานพอแล้วนะ

เขาย้ายจากปาม่ามาเล่นอินเตอร์แบบโอ้โห ไม่ผ่านว่ะไม่ได้จริงๆนะครับ
ตอนสองพันแปด สามสิบแปดเกมแล้ว

ใช่ เขาเพิ่งมาน่าจะสามสิบแปดเกมช่วงประมาณผมจำไม่ไม่ไม่ไม่เป๊ะนะแต่อาจจะน่าจะประมาณ สองพัน

ก็เพิ่มจากสิบแปดเป็นยี่สิบทีม อ่าสี่สิบ

ใช่ครับนี่ ก็คือ เราเล่าเรื่องมิลานติดๆกันเลย นะครับ เร็วๆ นี้ อืม
ตลกเลยเว้ย อะแต่ไม่แปลกไม่แปลกยุค
ถ้าอย่างแปดศูนย์ก็จะมีหลายทีมเลยนะแบบลิเวอร์พูล
สเปอร์เองก็ยังใช่ อะไรอย่างเงี้ยเอเวอร์ตันสเปอร์โน่นนี่นั่น
ก็เป็นเรื่องของการเติบโตตามยุคสมัยของเด็กในเวลานั้นนะครับ
อย่างไรก็ตามการที่เป็นนักเตะเยาวชนของมิลานได้สวมเสื้อ
แดงดำรอสโซเนรี่ในทุกๆสัปดาห์ อ่า
ความเป็น Bianconeri ก็ค่อยๆหายไปนะครับก็

สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการตั้งใจซ้อม อืม

เพราะว่ามันจะช่วยพัฒนาฝีเท้าเมื่อคุณลงสนามจริง
แล้วก็ทำให้คุณเติบโตเมื่อต้องลงสนามจริง
เพราะว่าการฝึกซ้อมคือคุณเหมือนคุณเต็มตัวมาดีแล้วอะ
พอลงสนามจริงอะก็แค่ใช้สิ่งที่คุณเตรียมตัวไปใช้ไปสู้
คือเป็นเวทีขั้นสุดท้ายก่อนที่คุณจะ ขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพ
เพราะความบังเอิญจากการที่นักเตะชุดใหญ่ในทีมบาดเจ็บ

เพราะโอกาสที่คุณจะถูกเรียกสู่ติดทีมชุดใหญ่
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับ
มันก็จะมีนักเตะเยาวชนอยู่ในตัวสำรอง
อยู่ครับมานั่งสำรองเยอะมาก

คือพวกนี้เขาจะให้โอกาส ดาวรุ่ง มาซึมซับบรรยากาศของเกมชุดใหญ่อยู่เสมอนะครับ
มันยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการดึงนักเตะดาวรุ่งมามากเหมือนกันนะครับ
คุณจะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณถูกเรียกสู่ทีมชุดใหญ่
ถ้าคุณทุกอย่างพร้อมคุณก็จะ เล่นฟุตบอลได้อย่างราบรื่น นะครับ
โดยเฉพาะในอิตาลีนะครับ
แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่ได้ลงสนามจริงเนี่ย
แต่ว่าก็เร็วเร็วแต่ค่อยเป็นค่อยไปอะพี่ตา พอนึก ภาพออกใช่ไหม เออคือมันมีความขัดแย้งกันว่าแบบเฮ้ยมันขึ้นไปเร็วมากแต่ว่าแบบเฮ้ยเขาเตรียมความพร้อมมาดีนะ อืมอืมอืม นึกออกนึกออก
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ขาดไปไม่ได้ก็คือเรื่องของโภชนาการอาหาร
โอโลมาดินี่บอกว่าที่มิลานนะใช้คำว่าที่มิลาน
เรามีการปฏิวัติ เรื่องของโภชนาการอาหารมาตั้งแต่ปลายยุค แปดสิบ
เรียกว่าเร็วกว่าของอังกฤษประมาณเกือบสิบปีอะเพราะว่าเวนเกอร์มาประมาณเก้าหก เก้า เก้าหก เก้าหกใช่ไหม
แต่ว่าของ เอซี มิลานก็คือปลายแปดสิบแล้วอะก็แปลว่าเป็นสิบ
เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะของเอซีมิลานจะไม่สามารถแตะต้องบุหรี่ แอลกอฮอล์
เพื่อควบคุมปริมาณไขมันควบคุมปริมาณน้ำตาล อืม
เพราะต้องไม่ลืมว่าผู้เล่นของระดับสกูดิโต้ระดับเอ่อเกาโชฟินาเนี่ย
จะต้องกรำศึกหนัก นานถึงเก้าเดือน อืมโดยเฉพาะตอนช่วงแรกที่แบบ อืม อืม
คือมารินี่เขาอยู่ในในหลายยุคหลายช่วงวัยนะเขาอยู่มาตั้งแต่ช่วงที่ชนะได้สองแต้มอะ ใช่ไหม อ่า
ชนะสองแต้มเสมอได้หนึ่งแต้มใช่ไหมตอนหลังมาเปลี่ยนชนะเป็นชนะสาม
แต้มเออเขาอยู่มาแทบจะทุกยุคอะ แล้วก็อยู่มาในยุคที่มีสิบแปดทีม อืม อืม

แล้วก็ตอนนั้นต้องบอกว่าเกาโชฟินามันคือการแข่งขันที่เข้มข้น
สมัยก่อนเกาโชเฟน่าเข้มข้น
อันนี้พูดถึงอาจจะหลุดจากเมลดี้แบบ

มันจะไปอยู่ทีมอย่างทีมเกรด

เดี๋ยวเรามองผมพี่มองอย่างนี้บอยบาโจ้อย่างเงี้ย

คือจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนแน่

เพศนะเป็นเด็กคนนึงคือเบนเจอร์เพศแล้วนะ
อยู่ยุคสองแต้มจนมาถึงยุคชนะได้สามแต้ม เจอ อืม
ต้องเจอกับสตาร์ที่แบบเป็นโคตรปีกขวาของโลกมาแล้ว

เป็นคนสุดท้ายของยุค

มันจะกลับมาเป็นยุคเนี่ยยุคฟุตบอลปัจจุบัน
ที่แบบ ยุคที่ใช้ความเร็ว

ยกตัวอย่างนักเตะอย่างเควินเดอบรอยอะ
โตมากับการเป็น playmaker แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเปลี่ยน
เล่นตำแหน่งใหม่ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมว่า

ซึ่งแบบมันก็ยังไม่ใช่คำที่แบบ

ใครวะ เอ่อ อ่า ชื่ออะไรนะ

เพราะว่ามันต้องใช้หลายอย่างมากขึ้น

เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียว

ตามข่าวที่ พอจะเชื่อถือได้ก็คือ

และสำคัญที่สุดก็คือนักเตะสำคัญ

ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่

ใช่ นะครับ แล้วปัญหาอีกก็คือ

ทำให้ตอนนี้มันก็เกิดความระส่มันไม่มีใครคอย

พลาดเป้า กับการซื้อนักเตะ

ก็เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่

เนี่ย เขาเรียกอะไรวะ

เป็นอย่างของคนนี้ ใช่ไหม เห็นด้วยผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกัน

ไม่ได้เล่นตอนสมัยนั้นเตะบอลอ่าเราไม่ได้ สมาร์ทด้วยอะ

แม่งเป็นแพ็คที่แบบเป็นแพ็คที่เราใฝ่ฝันเลย ใช่

แล้วก็ทีมที่จะซื้อสามคนนี้ได้ทุกครั้งคือทีมไหนรู้ไหม กาแล็กติกอสครับ คือ อืม อ๋อ

ซ่ายังซื้อไม่ไม่ง่ายขนาดนี้หรือมาดริดสมัยสมัยนั้นซื้อง่ายมาก ผมเล่นอินเตอร์ผมซื้อคานาวาโร่มา อืม
ซื้อง่ายเพราะอยู่ปาม่า อ่าอยู่มันมันเออนั่นแหละ
ตุลามอะไรอย่างเงี้ย อ่าตุลาม

ผมมีวิธีที่โกงที่ทุเรศกว่านั้น
คือว่าการไปคุมทีมนั้นแล้วขาย แล้วขาย
แล้วก็มาสมัครทีมนี้แล้วก็ซื้อ ใช่ใช่ แล้วก็ซื้อ ซึ่ง
ไม่ดีที่แบบคือโตมาแล้วแบบเราทำอะไรวะ เอาน่ะเป็น
ถือเป็นเกม สนุกสนาน ครับแต่มันเด็กมันตอนเด็กครับ
ที่ได้ชูแชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีกก็คือคุณอิลคายกุโดกัน
โอ้โห แล้ววันนี้ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไปอยู่บาร์เซโลนาซึ่ง อี พี เนี่ยผมเขียนเสร็จก่อนหน้าวันที่เขาจะ
ย้ายไปบาร์เซโลนาหนึ่งสัปดาห์ก็คือเขียนเตรียมรอไว้แล้วพี่ป๊อป
ผมมั่นใจว่าเขาย้ายแน่แต่แค่ไม่รู้ว่าไปไหน
ไปสักที ตอนแรกก็มีข่าวหลายทีมนะ
มิลานก็สนใจอาร์เซนอลก็สนใจแต่ว่าผมเข้าใจแล้วว่า
มากเหลือเกินจนจนยากที่จะแบบจะมาเล่นอีกหนึ่งทีมในอังกฤษเป็นไปไม่ได้
จะไปมิลานโอ้สภาพตอนนี้ไม่น่าไป อืมไปแล้วไม่คุ้ม
ก็ลองมาฟังกันดูว่าอีกใครกูดูกัน
จริงตอนแรกครับผมจะเอาเรื่องอีคายกุนโดกันมาก่อนแล้วนะแต่แบบ ไม่ได้ว่ะมาดินี่ อ่า

แม้ว่าจะไม่ใช่นักเตะที่อยู่ทีมที่เราเชียร์ก็ตาม
ว่ารู้สึกว่าเราชื่นชอบเนอะมีความมีความ

เขาก็เป็นคนที่หลายผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครไม่ชอบเขา
ก็จริง นะครับ
แก่กว่าเราเป็นสิบอะ สิบกว่าเกือบยี่สิบอะ อืม นะครับเกือบยี่สิบ พ่อ
พ่อยังได้ เออเป็นพ่อยังได้เลยนะก็

ฝากติดตามรายการของพวกเรานะทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ทางช่องทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์
โอเควันนี้ก็น่าจะเท่านี้

วันนี้ร่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที